วันนี้คนก็จับตาไปที่รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนะคะ
เพราะว่าคุณกระทิงขุนนรงค์ ดาราในสังกัดช่องสาม ครับ

อันนี้คือภาพตอนที่ลงมาจากอาคารช่อง๓
และให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มไปเรียบร้อยแล้ว

บอกว่ารู้จักกับนายอภิรักษ์โกธิ

ซึ่งเป็นพี่เขยของกระปุกแฟนสาว
เหตุผลที่ลงทุนเพราะเห็นว่าน่าเชื่อถือ

ได้ผลตอบแทนจริงได้มาเป็นปี
ก็เลยลงทุนเรื่อยไม่รู้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
นายนิโก้หรือนิกพี่เขยของแฟนสาวตกเป็นผู้ต้องหา
กระทิงบอกเขาไม่รู้ไม่รู้เลยนะคะ
รู้แค่ว่าตอนนี้นายนิโก้หรือนายนิก
รวมถึงนางสาวจอยเขาไปอยู่ออสเตรียแล้ว

ใช่แล้วเขาก็อยู่นั่นอยู่นั่นนะคะยังติดต่อกันได้

แต่เขาก็ไม่ได้รู้ว่ามีการออกหมายจับอะไร
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ
ฟังเสียงคุณกระทิงค่ะ
ผมยืนยันครับผมไม่เกี่ยวครับ ครับ เราไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวให้ดีไอตรวจสอบนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
ส่วนอีกคนนึงนะคะคุณบอลกำมันนะคะก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหาย
ยืนยันไม่ได้ชวนใครให้มาลงทุนต่อ

จะเข้าระบบแล้วก็ลงเงินในการลงทุนได้

ก็เลยต้องใช้ไอดีของสมาชิกก่อนหน้า
มันก็เลยมีชื่อคนที่แบบคล้ายกับการเป็นดาวไลน์
แต่จริงแล้วไม่ใช่แค่ให้ยืมไอดีเพื่อเข้ามาลงทุนเท่านั้นเองนะคะ

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่า
คือตอนนี้เนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่เป็นลูกทีมของคุณกระทิง
หรือว่าคุณบอลกำมันมาแจ้งความเอาผิดอะไร
ก็ถ้าเกิดมีก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ส่วนที่โลกออนไลน์แชร์คำพูดที่ทางเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ออกรายการพี่หนุ่มใช่ไหมคะประโยคแรกเลย
ที่พูดบอกว่าระวังขุดกันนะขุดแล้วจะเจอต่อเนี่ยค่ะ
แต่ตั้งใจจะบอกว่าให้ช่วยกันขุดจะได้เจอต่อจะได้จับมาดำเนินคดีให้หมดนะคะ
พี่อุ๋ยก็คุยเรื่องนี้ใช่ไหมในรายการเปิดปากของพี่อุ๋ยนะคะ
ก็ทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจะไปตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงิน ค่ะ
ว่าเอาละไม่มีใครมาแจ้งความก็จริง

แต่เขาบอกเขารู้จักเคยไปเที่ยวด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าคุณกระทิงเขาก็ยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะ
ฟุตบอลด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยเขาจะลาออกจากวงการเลย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็มารายการพี่อุ๋ยเนาะ ครับ
แล้วก็บอกว่าคือกรณีที่บอกว่าไม่มีใครแจ้งความเอาผิดกับคุณกระทิง

ทนายรณรงค์ถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความเอาผิดเองก็แล้วกัน

ต้องรอสารตัดสินในคดีถึงที่สุดอย่างเดียวเลย
มันจะมูลค่าเท่าไหร่อันนี้แหละครับที่เป็นห่วง
คือถ้าเป็นไปได้อยากให้เอารถหรูเอากระเป๋าแบรนเนมไปขายก่อน
เอาเงินเก็บไว้แล้วถึงเวลามาเฉลี่ยทรัพย์คืน

เดี๋ยวผมไปร้องเองเพราะว่าเรื่องนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน

หยุดให้ความเป็นธรรมผู้ต้องหาได้แล้ว
ส่งอายการส่งสารได้แล้ว

ผู้ต้องหามันก็ตีปีกเลยว่ามันไม่ผิดเนี่ย นี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการออกหมายเรียกอีกสองคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับดีเจแมนและคุณใบเตยนะคะก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาสัปดาห์หน้าก็จะ
ขอพูดถึงอีกหนึ่งคนนะคะ คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คุณโตเองก็พยายามที่จะอธิบายตั้งแต่เมื่อวานที่เราเล่าไปแล้วนะคะว่าตัวเองเป็นผู้ลงทุนเฉยๆไม่ได้มี downline เลยลงทุนไปเจ็ดแสนบาทแล้วก็ไม่ได้เงินด้วยซ้ำนะคะฟังเสียงคุณโตค่ะ ครับ คือเรื่องเนี้ย คนแรกที่ผมโทษเลยเรื่องเนี้ย

เว็บไซต์หนึ่งสามารถจะมาเทรดแทนเราอะไรอย่างนี้

ผมคิดกับตัวเองตลอดว่านั่นคือบทเรียนราคาแพงของผม
ที่ผมต้องจ่ายไปกับการโก้ของตัวเอง
เจ็บแล้วก็ต้องจำ อ่าก็เดี๋ยวดูความคืบหน้ากัน